หลายคนเรียกร้องมาอยากให้เราร้องเพลงสักหนึ่งบทเพลงดีกว่า

เพลงนี้มันเหมาะกับรายการเราที่สุดคุณผู้ชมค่ะ
เยอะมากเห็นแต่เงินเงินเงินเงินเงินเต็มไป

นี่เลยไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงดีกว่า

อยากได้อะ อุ้ยเธอเยอะมาก
กี่วันที่ผ่าน มาคุณผู้ชม โอ้ยอ่านไม่อ่านไม่ออกแล้วอะเพราะว่าอะไร ปากสั่นเงินมัน เยอะ เฮ้ยเยอะ จริง โหปีก เธอ ไม่
แล้วปีกเขามีแบบปีกเจ็ตปีกเรือปีกนกปีกอะไรวูบานแพร่แพร่เลย
คะมาลัยเนี่ยแทบจะไม่เห็นตัวนักร้องอยู่แล้ว
ไม่กี่วันที่ผ่านมาทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจัดหนักจัดเต็มค่ะ
วันปิดฤดูการของวงจังหวัดมหาสารคาม
ก็มีพี่น้องแฟนหมอลำเดินทางมาให้กำลังใจกันเยอะมากเลยคุณผู้ชม
เยอะจริงดูตามหน้าจอเลยอันนี้ไม่ได้โม้นะ
เขาบอกว่าเรียกว่าอลังการมากเลย
และด้วยความที่เป็นวันสุดท้ายของการแสดงค่ะ
เอฟซีของศิลปินแต่ละคนโอ้โหคุณผู้ชม
ประกวดประขันเอาเอ้ยผีเสื้อเข้ามา
เอาสิ จัดหนักจัดเต็มนำมาลัยน้ำใจมาคล้องแบบ
เขาเรียกว่านิดนึงแล้วกันนะมาแข่งกันเลย
อนะคะว่าใครได้อะไรยังไง
มีทั้งมาลัยเงินมาลัยปีกนกโอ้โหและนี่อีกหนึ่งไฮไลท์คุณผู้ชมค่ะ
อันนี้อะไรรู้ไหมบอสโจเนี่ยกับซ้อนุษย์นะ
ทำการ เซอร์ไพรส์วันเกิดย้อนหลัง ให้กับลูกสาวบุญธรรม ย่า สุภาพ ลุงอำนาจ และก
แล้วก็วางแผนเซอร์ไพรส์กันบนเวที
ซึ่งนอกจากจะได้รับพรจากคุณผู้มีพระคุณแล้วนะ
ก็ยังได้ของขวัญเป็นอะไรรู้ไหม อะไรเอ่ย
พ่อโจซ้อนุษย์เขาเปย์เงินสดเท่าไหร่
ในปึกนี้ในปึกนี้หนึ่งล้านบาทคุณผู้ชม

เออมันเกินล้านแล้วไม่นั่นน่ะ
ซึ่งน้องอุ่นอิงเดี๋ยวดูจับเดี๋ยวดูจับจับตาดูช็อตนี้นะ
น้องอุ๋งอิ๋งตื้นตันมากกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่คุณผู้ชมดูซะหน่อยแล้วกัน
น้ำตามันเหี่ยบ้านแถวแถวบ้านเรียกน้ำตาเหี่ย
น้ำตามันเหี่ยวเพราะว่าทราบซึ้งใจ
น้ำตามันไหลลงมาแล้วน้องน่ารักนะ
น้องบอกว่าอะไรป่ะจะเอาเงินอันนี้ไปทำบ้านต่อให้เสร็จ
น้องสร้างบ้านอยู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์นะน่ารักเลยในวันส่งท้ายของการปิดฤดูกาลนะ
ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า
ปังไม่ไหวนะคุณผู้ชมนะ
พวกเรากำลังแบบพ่อวอแพ่แว่อยู่ภาษาอีสานคือแบบว่า

เขาให้ของขวัญกันเป็นล้านเลยนะ จริง
โอ้รวมสามล้านใช่ไหมปฏิโท
ปิดฤดูกาล รวมแล้วทั้งหมดคือสามล้านเพราะว่าได้จากแฟนคลับอีกใช่ไหมคะ
แต่น้องเอาให้ครอบครัวไงเธอเห็นไหมล่ะมันความกระตันยูมันสุดยอดนะ
เห็นแล้วขนคิ้งลุกเลยนะ จริงสามล้านนี่ซื้อทาวน์เฮาส์น่ารักน่ารักได้เลย